คุณผู้ชมคะติดเอาไว้เรื่องของหมอกับคนไข้
เหตุการณ์เกิดขึ้นในโรงพยาบาลเมื่อหญิงสาวคนนึงนะคะ
ญาติเธอเนี่ยส่งตัวจะพาไปรักษาตัวเพราะอะไร
เธอท้องเธอท้องได้ประมาณคันอ่อนสามเดือน
ปรากฏว่าอาเจียนเพราะแพ้ท้องมากแล้วอาเจียนจนเป็นเลือด
ก็เลยส่งไปก็หวังว่าเดี๋ยวคุณหมอคงจะดูแลจะให้น้ำเกลือจะอะไรยังไงกันก็ว่ากันไป
แต่ปรากฏว่าคุณหมอมีพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ
เอาแล้วทำไมไม่บริการลูกค้าเลยอะ ไม่ใช่ลูกค้า หมอไม่ใช่ผู้ให้บริการ หมอเป็นผู้บริบาล อย่าถ่ายคลิปถ่ายไป ทำไมไม่อันนี้คนไข้ดีเหรอ แล้วคนไข้เขา
เป็นอะไร แล้วคุณทำอะไรอะ ถ้าไม่เจ็บจริงๆผมไม่พามาหรอกครับ คุณเป็นจรรคุณเป็นแพทย์คุณก็ต้องมีจรรยาบรรณของความเป็นแพทย์ไหมคะ สิทธิ์เขา
อยู่ศรีบุรินทร์ด้วย อันนี้ผมเห็นใกล้บ้านเออเลยมา คือผู้รักษา แพทย์คือผู้รักษา นี่คือคนไข้มาเพื่อรักษาไม่ใช่มาให้คุณด่า อยากพูดอะไรก็เชิญตามสบาย เต็มที่
เหรอ มึงขึ้นกูมึงก่อนนะ ขึ้นตอน
ไหน ผมไม่ขึ้น ใช่ใช่ไหม ใช่ โอ้โห
ในสิ่งที่คุณหมอเขาตอบแล้ว ไม่รู้จะอัด

คุณลองนึกภาพว่าถ้าคุณเป็นญาติของคนไข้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

พากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์ ไม่ต้องห่วงหน้าจอตอนนี้คนก็ส่งข้อความมาเพียบเลย อะนะคะเอาเป็นว่าใจเย็นๆกัน ครับ อืม
ก่อนเดี๋ยวขวัญจะเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
เหตุการณ์นี้นะคะคือมีคนที่เป็นญาติของคนไข้หญิงสาวรายหนึ่งที่บอกไปว่า
เธอกำลังตั้งคันอ่อนท้องได้สักประมาณสามเดือน
มีอาการเหมือนอาเจียนหนักมากเหมือนแพ้ท้องแล้วอาเจียนจนเป็นเลือด
ญาติเองก็เลยพาไปส่งโรงพยาบาลแห่งนี้
ซึ่งคือจริงสิทธิ์การรักษาของเธอเนี่ยหญิงสาวที่ตั้งคันเนี่ยไม่ได้อยู่ที่นี่นะคะ
อยู่ที่โรงพยาบาลอื่นแต่ความที่เหมือนเห็นว่า
ตัวเธออาการไม่ดีญาติก็เลยบอกงั้นผ่านตรงนี้แวะที่นี่ก่อนเลยละกัน
นี่เป็นโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงรายนะคะ
พอเข้าไปเธอคือญาติก็เป็นห่วงแล้วก็พยายามบอกกับเจ้าหน้าที่พยาบาลว่า
เดี๋ยวถ้าตอนเข้าไปเจอหมอถ้าจะให้ยาให้อะไรเนี่ยให้มาบอก ครอบครัว หน่อยนะอันนี้คืออะไร
เพราะครอบครัวมีเหตุผลว่าตัวน้องคนที่ตั้งคันเนี่ยเขาเป็นโรคหัวใจ
ฉะนั้นจะให้ยาอะไรอาจจะต้องระวังให้มาบอกญาติก่อน
ปรากฏเหมือนกับพอเวลาผ่านไปตัวคนหญิงที่เป็นตั้งคัน
หญิงสาวตั้งคันเขาก็เหมือนกับเรียกญาติเข้าไป
แล้วเล่าให้ฟังว่าถูกหมอด่าญาติก็เลยเข้าไปอ้าว
แล้วยังไงใครด่าคนไหนด่าหมอแสดงตัวทันทีว่าฉันนี่แหละด่าเอง
แล้วมันก็เลยเกิดเรื่องราวตามสิ่งที่คุณผู้ชมได้เห็นอย่างในคลิปเพราะญาติ
เขาก็รีบเอามือถือมาบันทึกภาพไว้เพราะสิ่งที่เขาเห็นคือ
เขารู้สึกว่าทำไมหมอไม่ลุกขึ้นมาตรวจคนไข้
คือถ้ารู้ว่ามีคนไข้มาไม่ว่าจะป่วยด้วยอะไรก็ตาม
แต่คุณหมอนั่งเอกเขนกเอ็นกาย

แล้วก็อย่างที่คุณหมอบอกว่าอยากถ่ายก็ถ่ายไป
คุณหมอเป็นผู้บริบาลไม่ใช่ผู้บริการ
ค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่าคุณหมอก็ยังตำหนิ

ก็เลยมีคำพูดออกมาจะมาดราม่าควีนเหรอ
เออมันก็เลยทำให้ญาติทางฝั่งคนไข้
เกิดอาการเดือดขึ้นมาทันที
คุณผู้ชมล่าสุดต้นสังกัดไม่ได้รอช้าหลังคลิปนี้
เผยแพร่ออกไปผู้อำนวยการโรงพยาบาลเชียงแสน
จังหวัดเชียงราย ท่าน ออกมา ให้คำอธิบาย ในเรื่อง นี้แล้วนะคะตามที่ได้ มี การเผย แพร่คลิปในสื่อโซ เชียลเ มื่อวันที่สา
คือออกมาพูดว่าออกมาแถลงถึงการขอโทษญาติของคนไข้
และแสดง ความ เสียใจต่อ เหตุการณ์ที่เกิด ขึ้น ทาง โรงพยาบาลเชียงแสน ขอแสดงความเสียใจ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเชียงรายคือนายสุขชัยนะคะเทียนเสวตระกูล
ท่านก็บอกว่าแพทย์หญิงที่ปรากฏในคลิป
เป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาลก็จริง
แต่เป็นแพทย์หญิงทั่วไปไม่ใช่หมอที่เชี่ยวชาญเฉพาะทาง
เพราะโรงพยาบาลของเรามีขนาดเล็ก ปกติหมอคนนี้เป็นคนจิตอาสานะ มีงานบริการที่ไหนก็จะอาสาไป แล้วก็ทำหน้าที่ได้ดี แต่เป็นคนมีอารมณ์ค่อนข้างแปรปรวน บางครั้ง อืม
เป็นแบบนี้เคยเกิดกรณีคล้ายกันไม่ต่ำกว่าสามครั้งแล้ว
โรงพยาบาลมีการทำทันบนไปก่อนหน้า
มีการพิจารณาเรื่องของเงินเดือน
ออกหนังสือเตือนไปแล้วแต่ยังไม่หาย
ก็เลยต้องมีการหารือกับคณะกรรมการโรงพยาบาล
ทบทวนข้อเท็จจริงเรื่องพฤติกรรมของหมอ

จึงมีคำสั่งให้พักงานแพทย์หญิงคนนี้เอาไว้ก่อน

เพื่อให้ทำการไตรตรองพฤติกรรมของตนเองค่ะ
ทีนี้ก็แน่นอนว่าตอนนี้มันก็จะร้อนไปถึงแพทยสภาไหมล่ะ
ก็จะมีการตั้งนะคะกรรมการพิจารณาว่าพฤติกรรมของแพทย์รายนี้
เข้าข่ายการดูแลผู้ป่วยโดยไม่สุภาพ
และเสื่อมเสียเกียรติศักดิ์วิชาชีพ
ตามข้อบังคับจริยธรรมแพทยศภาในระดับใด
เพื่อที่จะมีการพิจารณาบทลงโทษต่อไป

แล้วก็ไปดูว่าจะเพิ่มโทษอะไรยังไง
เพราะอย่างที่คุณบอกว่าเขาทำทันบนไว้ก่อนแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะอย่างคอมเมนต์ในโซเชียล
ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันไว้เยอะเหมือนกัน
บางคนบอกว่าลองพิจารณาดูไหม
ว่าคุณหมอเองเขามีความเครียดในด้านไหนหรือเปล่า
อาจจะต้องมีการแบบว่าทบทวนในเรื่องของการทำงานมากกว่านี้ไหม
บางคนบอกว่าเรื่องของอารมณ์เนี่ยการโมโหอะไรแบบนี้
ทุกคนเกิดขึ้นได้ทุกอาชีพมีกันได้
ไม่ใช่ว่าเรียนสูงเรียนน้อยมันมีกันได้ทุกคน แต่เขาบอกว่าอย่างหนึ่งต้องแยกแยะให้ได้ ถูกต้อง ถูกต้องอย่างที่แถลงข่าวมาบอกว่าเป็นบ่อยแล้วนี่ แล้วมีภาวะ
ถูกไหม ต้องต้องอาจจะให้ท่านไปทำหน้าที่อื่นหรือเปล่า เออ เออ ให้พักจากความเครียดก่อนไหม ไปพูดคุยกันว่าคุณหมอมีเรื่องเครียดอะไรอะหรืออะไรอย่าง นี้เนาะ ใช่ เพราะวันนี้ คือห้องฉุกเฉินด้วย คนที่เขาแบบต้องการความช่วยเหลือด่วนๆก็ต้องไปอะนะ